ต่อกันด้วยอีกหนึ่งคุณแม่ละกันที่มีเรื่องดราม่าไม่แพ้กันเหมือนกัน
หลังจากที่เธอนั้นไปโพสต์คลิปค่ะเป็นรูปที่ลูกนะคะ จับพวงมาลัยบังคับพวง มาลัยค่ะ ค่ะ อา
พร้อมกับสามีนั่นแหละแต่ทีนี้ชาวเน็ตก็เลยมองว่า
หลังจากอดีตนักร้องดังเอิญจิรวรรณโพสต์คลิปน้องดีลูกชายวัยสองขวบนั่งตักสามี
และให้ลูกชายบังคับพวงมาลัยรถที่กำลังแล่นอยู่ในหมู่บ้าน
ลงอินสตาแกรมส่วนตัวก็กลายเป็นประเด็นดราม่าทันที
เมื่อมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำ
เนื่องจากหวั่นจะเกิดอุบัติเหตุ รวมถึงบางรายก็เข้ามาตำหนิคุณแม่ลูกสองด้วยถ้อยคำรุนแรง
จากนั้นอดีตนักร้องก็ได้โพสต์ชี้แจงผ่านไอจีส่วนตัว
โดยยืนยันเจ้าตัวในฐานะคนเป็นแม่และสามี
ให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยของลูกมาเป็นอันดับหนึ่ง
พร้อมขอบคุณทุกคนที่ห่วงใย
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวันนี้เจ้าตัวได้เปิดใจผ่านสื่อ
พร้อมน้อมรับคำติและความเป็นห่วงของทุกคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น
แต่ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทั้งเธอและสามีมีสติให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยของลูก
ตามที่ชี้แจงไปก่อนหน้านี้พร้อมกล่าวทั้งน้ำตา
ว่ารู้สึกเสียใจที่ลูกถูกพาดพิงจากสังคม

ขอโทษทุกๆ
คนที่อาจจะดูว่าคลิปที่เอิญโพสต์ลงไปกับลูก
มันดูแบบเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
สิ่งที่ทุกคนพูดมันเป็นไปได้ค่ะที่จะเกิดขึ้น
ก็ต้องขอขอโทษทุกคนที่ที่ได้ลงคลิปนี้ไป
แล้วก็ทำให้มันมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นมา

แค่อยากจะมาชี้แจงตอนนั้นที่ที่เอิญโพสต์ในไอจีนะคะ
โมเมนต์นั้นก็คือเหมือนกับแค่อยากจะชี้แจงให้ฟังว่า

แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนรอบข้าง
เสียใจกับทุกเรื่องค่ะก็คือเหมือนกับ
แล้วก็พอมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับลูกด้วย

เรามีความเจตนาที่ไม่ดีกับสังคมอะไรอย่างนี้
เลยแบบรู้สึกว่ามันก็เสียใจ
คือเป็นแม่ก็ไม่อยากให้มีอะไรที่มันกระทบกระเทือนลูก
ใช่พอเป็นคลิปลูกอะไรอย่างนี้

เรื่องล็อกไอจีต้องบอกว่า ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรตรงนี้นะคะ

เพราะว่าไม่อยากจะให้เรื่องมันบานปลายไปมากกว่านี้
เราก็รู้สึกว่าอยากจะจบแค่นี้

คลิปที่น้องขับตอนนี้เนี่ยถูกลบออกไปแล้ว
ภาพล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่

เอิญแล้วก็น้องแค่นั้นเป็นภาพนิ่งเมื่อสามวันที่แล้วนะคะ

ก็เพื่อสยบดราม่าทั้งหลายแหล่ค่ะ

คุณเอิญค่ะก็ยังเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนค่ะ
ทดลองอยู่ในรถด้วยจำลองเหตุการณ์จริงเลย

ใช่เพราะว่าความเร็วที่ใช้เนี่ยก็คือ

ว่ามันไม่ได้อันตรายอย่างที่หลายคนนั้นเข้าใจนั่นเองค่ะ

มันมากกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้วนะคะ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณผู้ชมค่ะปั่นจักรยานยังไวกว่าด้วยซ้ำไป
เออแต่ก็อาจจะเป็นความเป็นห่วงของชาวโซเชียลแล้วกันนะคะ

ใช่แล้วค่ะสำหรับคุณเอิญเองเขาก็เป็นห่วงแหละ
ครอบครัวเขาก็ต้องดูแลลูกเขาอยู่แล้วนะคะ
เวลาเราจะคอมเมนต์อะไร
จะอะไรเขาเรียกว่าอะไรส่งข้อความแสดงความคิดเห็นอะไร
แบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงจะไปกระทบกระเทือนจิตใจเขาหรือเปล่า

ถึงขั้นแบบปิดเป็นไพรเวทไปเลย